เป็นเรื่องที่แชร์กันมากบนโลกโซเชียลนะคะ
สำหรับร้านซูชิชื่อดังร้านหนึ่งที่โอ้โห
วันเสาร์ที่ผ่านมามีกรุ๊ปไปกินกัน
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาแห่กระหน่ำอีกนะคะ

ไปกินวันเดียวกันรอบเดียวกันเลย
เขามาแชร์เรื่องราวที่ผ่านมากันนะคะ
เรื่องราวนี้ค่ะถูกเปิดเผยโดยลูกค้ารายหนึ่ง
หลังไปรับประทานอาหารร้านที่อยู่แถวย่านพระรามสาม

ใช่ ผลปรากฏว่าวันถัดมาเนี่ย

เนื่องจากกินอาหารที่มีการปนเปื้อนค่ะ
หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปจำนวนมาก
แล้วก็มีลูกค้าของทางร้านที่ไปใช้บริการวันเดียวกันกับหนุ่มรายนี้นะครับ

เนื่องจากเป็นร้านที่ออนไลน์เขาแข็งอยู่แล้วนะคะ
พอมีเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงบนโลกโซเชียล
แสดงความรับผิดชอบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง

ยืดอกแมนรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
รวมถึงชำระคืนค่าอาหารเต็มจำนวนด้วย
เฉพาะลูกค้าที่มีใบเสร็จร้านอาหารในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
แล้วก็มีใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาลนะคะ
โดยผู้ที่รับความเสียหายเนี่ยไปทานมาคุณผู้ชมอาจจะมีบ้างเหมือนกัน
สามารถนำมายื่นได้ที่ร้านในเวลาทำการ
แล้วก็จะคืนเงินภายใน สาม วันทำการ
หลังจากนำเอกสารมายื่นพร้อมขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้พูดตรงก็ถือว่าออกรับยืดอกเต็มที่
ไม่ใช่แค่รักษาพยาบาลให้แต่คืนเงินค่าอาหารทั้งหมด
เอาล่ะใครที่เจ็บป่วยจากเรื่องนี้ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
คุณต้องมีสองอย่างคุณต้องมีใบเสร็จร้านอาหารในวันนั้น
คุณต้องมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลว่าคุณป่วยจริงนะครับ
เรื่องนี้นะครับโอ้โหพอมีการประกาศออกไปเสียงชื่นชมแสดงความรับผิดชอบของร้านนี้
ท่วมท้นทีเดียว ขณะที่บางส่วนก็ตั้งคำถามว่า
เอ๊ะแล้วหากไม่ได้เก็บใบเสร็จไว้แล้วจะทำยังไงล่ะ
บางคนก็แนะนำแบบนี้ฮะก็ไปลองเจรจากับทางร้านดูสิ
เผื่อมีหลักฐานอื่นเช่นกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ใช่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใบเสร็จสำคัญนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็สำคัญกว่าก็คือการตรวจคุณภาพอาหาร
แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้
ซึ่งก็คงจะทราบผลในเร็ววันนี้นะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
ร้านเขารับผิดชอบดีมากเพราะว่าเขาจะเอาผลการวินิจฉัยของแพทย์
ไปตรวจสอบกับ ในครัวเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะ